ไปดูเหตุการณ์ฆ่ายกครัวที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันหน่อยนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยประกอบด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกชายวัยห้าขวบค่ะ
ทั้งหมดเป็นคนงานที่ทำงานอยู่ในฟาร์มหมูนะคะเป็นชาวลาวนี่ค่ะ
นี่ที่เกิดเหตุนะฮะ ใช่ค่ะแล้วลักษณะฟาร์มหมูเนี่ย
เป็นฟาร์มหมูแบบปิดทีนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคนนอกเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะคะ
เอ๊ะแล้วใครเป็นคนฆ่ายกครัวครอบครัวชาวลาวครอบครัวนี้นะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุสักประมาณตีสามที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
ตำรวจในท้องที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านจุดเกิดเหตุหลังนี้แหละค่ะ
พอไปถึงเนี่ยไปพบว่าถ้วยชามใส่อาหารกระจายเลยนะคะ
แล้วก็พบผู้เสียชีวิตสามรายที่ฟาร์มหมูสง่าพรฟาร์มกาญจนดิษฐ์ค่ะ
ผู้เสียชีวิตฝั่งพ่อเนี่ยคือชื่อว่านายขันตลีจันดีอายุยี่สิบสี่ปี
แม่เนี่ยชื่อว่านางทองบางศรีเงาะอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วศพที่สามคือเป็นศพเด็กชายบิ๊ก

น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าแปดชั่วโมงนะคะ
ผนังบ้านเต็มไปด้วยเลือดแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
หน้าบ้านเนี่ยไปพบรองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่
ขนาดเบอร์ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง ผ้าใบนี่แหละค่ะที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะคะ
แล้วก็ลูกบิดจับประตูรวมถึงตัวอย่างดินจากรอยรองเท้าผ้าใบด้วย
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสาวไปยังตัวคนร้ายนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นระหว่างเวลาสักประมาณ
นาฬิกาถึง๒๐นาฬิกาก็คือหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ขณะที่กลุ่มผู้ตายเนี่ยเขากำลังนี่ค่ะนั่งวงล้อมรับประทานอาหารเย็นกันอยู่นะคะ
ว่าคนร้ายใส่รองเท้าผ้าใบบุกเข้ามาในบ้าน
ทั้งสองคนเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นจังหวะที่ยกมือป้อง
ก็เลยทำให้ข้อมือแล้วก็แขนขาดกระเด็นเลยค่ะ
ส่วนเด็กชายบิ๊กคาดว่าพอเห็นเหตุการณ์น้องเนี่ยพยายามที่จะลุกขึ้นวิ่งหนี
แต่ถูกคนร้ายตามไปใช้มีดสปาต้าฟันไปที่แผ่นหลังหนึ่งครั้ง
น้องล้มลงแต่เพื่อความแน่ใจค่ะคนร้ายก็เลยฟันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้ ฝั่งพ่อเนี่ยชื่อว่านายขันตาลีเนี่ย
ถูกฟันที่บริเวณใบหน้าศีรษะแล้วก็ข้อมือด้านซ้ายจนขาด
ข้างศพเนี่ยมีรอยนิ้วที่ขาดด้วยนะคะ
ส่วนภรรยาเนี่ยถูกฟันที่บริเวณศีรษะใบหน้าแล้วก็เป็นแผลชะกันค่ะ
ข้อมือขวาขาดนะฮะส่วนเด็กชายบิ๊ก
ถูกฟันที่ศีรษะแล้วก็ท้ายถอยทั้งสามศพเนี่ยเสียชีวิต
ใกล้ใกล้กันแบบนี้นะคะเบื้องต้นทั้งสามศพ
คุณผู้ชมเป็นคนงานของฟาร์มเลี้ยงหมูที่เกิดเหตุเนี่ยเนื้อที่สักประมาณสิบไร่
พอเข้าไปถึงข้างในฟาร์มเนี่ยนะคะก็จะไปเจอบ้านหลังแรกก่อนนักข่าวของเราบอกแบบนี้นะคะ
บ้านหลังแรกเนี่ยเป็นบ้านพักของเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มก็จะไปนอนอาทิตย์ละสักประมาณ สองถึงสาม วัน
ไปเป็นบ้านของลูกชายของเจ้าของฟาร์ม
บ้านหลังนี้ลูกชายเจ้าของฟาร์มอาศัยอยู่กับภรรยา
ไปค่ะจะมีโรงเลี้ยงหมูโรงที่หนึ่ง
แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นบ้านจุดเกิดเหตุ
ก็คือบ้านของคนงานครอบครัวชาวลาวที่เสียชีวิตนะคะ
บ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้ขนาดสี่คูณห้าเมตร
จากบ้านจุดเกิดเหตุเข้าไปค่ะก็เป็นโรงเลี้ยงหมูโรงที่สอง
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ
มีโอกาสพูดคุยกับกำนันตำบลช้างขวาชื่อว่านายอนันต์ไทยพัฒน์นะ
กำนันบอกว่าจากการสอบถามเจ้าของฟาร์มทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เจ้าของฟาร์มเนี่ยออกไปงานศพแล้วก็ช่วงสักเวลาสักประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่หนึ่งเมษายน
ก็โทรหาคนงานแต่ปรากฏว่าโทรหาคนงานคนงานไม่มีใครรับสาย
พอกลับมาถึงฟาร์มค่ะก็เห็นน้ำมันเปิดทิ้งไว้
ไฟที่บ้านคนงานก็เปิดทิ้งไว้ก็เลยเข้าไปดู
พอเปิดเข้าไปดูปรากฏว่าไปเจอทั้งหมดเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วนะคะ
นี่คือเมื่อคืนนะฮะสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนวานนี้
ทีนี้เรามีโอกาสคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะ
ภรรยาเจ้าของฟาร์มชื่อว่าคุณสิริพรมทองนุ่นนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าครอบครัวชาวลาว
ครอบครัวนี้มีปัญหากับใครนะคะ
ทั้งหมดเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างดี
ก็เลยไม่ทราบจริงว่าสาเหตุของการถูกฆาตกรรมครั้งนี้
เกิดจากอะไรนะคะณตอนนั้นนะ
ภรรยาเจ้าของฟาร์มก็บอกว่า

ทีนี้มีโอกาสไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกประวิทย์เอ่งชวน
เป็นผู้กำกับสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีค่ะ
ท่านบอกว่าได้เชิญตัวนายสง่าพรพรมทองนุ่นเจ้าของฟาร์ม
พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชายไปสอบปากคำลักษณะคือแยกสอบนะคะ
ที่สพกาญจนดิตโดยหลังจากที่สอบปากคำในเบื้องต้น
ได้มีการนำกำลังตำรวจกว่า สี่สิบ นายลงพื้นที่ปูพรม
เพื่อค้นหาพยานหลักฐานต่างที่คาดว่าคนร้ายน่าจะทิ้งร่องลอยเอาไว้ที่จุดเกิดเหตุ
พร้อมทั้งค้นบริเวณฟาร์มหมูอย่างละเอียดนะคะโดยเฉพาะที่สระน้ำด้านข้างของฟาร์ม
ก็มีการใช้แม่เหล็กเนี่ยหาโลหะก็คิดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะทิ้งมีดไว้ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมครับฟาร์มหมูแห่งนี้เนี่ยเป็นฟาร์มปิดนะฮะ
เดี๋ยวท่านดูแผนผังพื้นที่ของฟาร์มหมูอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นกราฟิกที่เราทำให้ดูนะครับ
จะเห็นว่าเขาก็จะมีทั้งจุดที่เป็นโรงเลี้ยงหมูนะฮะมีบ้านของเจ้าของบ้านของลูกชายนะครับ
บ้านของคนงานมีบ่อน้ำที่นี่เลี้ยงสุนัขอยู่ห้าตัวนะฮะ
เป็นสุนัขพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ไทยนะครับคือเลี้ยงแบบคือดุอะ
มันเห่าตลอดเวลานะฮะ ถึงขั้นต้องขังกรงอะนะครับ
แล้วก็เป็นฟาร์มหมูเพราะฉะนั้นหมูต้องเสียงดัง ค่ะ
คำถามก็คือว่าเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเอ๊ะถ้าเป็นคนนอกที่เข้ามาเนี่ย
หมามันไม่เห่า หมูมันไม่ร้องอะไรเลยเหรอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับ มีสุนัขอยู่ห้าตัว
วันนี้ต้องขังกรงนะฮะวันนี้นะฮะค่ะแต่เวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ย
เจ้าของบอกปล่อยฮะ โอ้โหนี่ฮะเพราะฉะนั้นใคร
ใครคือคนที่บุกเข้ามาฆ่าคนงานสองผัวเมียแล้วก็ลูกวัยห้าขวบ
นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ฟาร์มหมูแห่งนี้เป็นฟาร์มปิดนะฮะไม่มีบุคคลภายนอกเข้าออกนะครับ
เห็นไหมฮะ คือเจ้าของเนี่ยเขากลัวเรื่องของการติดโรคของหมูเขาด้วย
นะครับมีแต่คนในเท่านั้นหมานี่โอ้โหมันเห่าตลอดเวลา
คือนี่ขังกรงนี่ยังเห่าขนาดนี้นะฮะถ้าปล่อยอยู่เนี่ย
คนเดินผ่านนี่แบบไม่ได้ง่ายง่าย นั่นสิคะถ้าเป็นคนนอกเข้าไป
หมาก็ต้องเห่า จะไปถึงบ้านคนงานตรงนี้ไม่ใช่ง่ายนะฮะ
หมูที่เลี้ยงไว้ในคอกนี้มันก็ส่งเสียงตลอดเวลาเวลามีคนเดินไปเดินมานะครับ
คือระงมไปหมดอะ นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ฟาร์มหมูแห่งนี้
ต้องอยู่ในพื้นที่ไกลจากบ้านของชาวบ้านหน่อยค่ะนะฮะ
เรื่องของเสียงเรื่องของกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับ น้องสาวเจ้าของฟาร์มบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพี่ชายได้จ้างสองสามีภรรยาชาวลาวให้มาดูแลฟาร์มหมูนานสองปีกว่าแล้ว
เขาก็มีลูกคนหนึ่งอายุห้าขวบทำงานดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วฟาร์มนี้ฟาร์มปิดด้วยคือคนนอกจะเข้ามาง่ายเนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากว่าเจ้าของฟาร์มเองแล้วก็ลูกน้องที่เลี้ยง
หมูกำลังจะคลอดหรือว่ามาผสมพันธุ์อะไรแบบนี้มาได้นอนค้าง

เพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่เห็นหน้าเขาด้วย

ป่าใช่ไหม ก็ดูแลทั้งหมดในฟาร์มเลย

ช่วยล้าง ฉีดสายยางอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่ฮะก็อย่างที่คนเขาให้ข้อมูลแล้วเขาก็บอกเอ๊ะเจ้าของฟาร์มหมู
กับลูกชายก็เป็นคนใจดีนะอัธยาศัยดีเอ๊ะมันจะเป็นใครนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยสุดท้ายเขารู้ตัวจนได้นะฮะ
คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับตำรวจบอกว่าเจอแล้วฮะ
ไม่ใช่คนนอกครับคนในนี่แหละ ในมากมากในสุดสุดด้วย ใช่ค่ะ
ในสุดด้วยนั่นก็คือลูกชายเจ้าของฟาร์มหมูแห่งนี้นั่นเองนะคะ
โอ้โห เสื้อม่วงนี่ วันนี้คุมตัวพามาทำแผน ชื่อเล่นว่าชื่อ ใช่
ผู้ชมดูชุดนี้ไว้ก่อนนะฮะแล้วดูรองเท้าแตะไว้ด้วยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อเล่นมวิทย์ชื่อจริงก็คือสุธิศักดิ์พรมทองนุ่นอายุยี่สิบหกปี
เป็นมือฆ่านะคะ นี่ท่านผู้ชมดูนี่นะฮะเขาใส่รองเท้าแตะสีเหลือง
ใช่ เสื้อสีม่วงนะคะแล้วปรากฏว่าเดี๋ยวจะได้เห็นภาพต่อไปคุณผู้ชม
เพราะเมื่อคืนนี้หลังจากที่เกิดเหตุค่ะตำรวจได้รับแจ้งแล้วก็ลงพื้นที่เลย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ค่ะ ถ้าย้อนไปสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ตอนที่เขาเจอศพกันถูกฆ่ากันอยู่ในบ้านสามแม่ลูกสามพ่อแม่ลูก ใช่
ในวิทย์ก็มา ก็เขาลูกชายเจ้าของฟาร์มนี่ เจ้าตัวไปยืนอยู่ด้วย ใช่ค่ะ
ไปยืนดูนะคะแต่ไม่ยอมให้ปากคำแล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสอบถามข้อมูลด้วย
คือตอนนั้นตำรวจพยายามที่จะสอบถามข้อมูลเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจจับได้ว่า
ในวิทย์เนี่ยมีพิรุษ เมื่อคืนไม่พูดไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น ใช่
พ่อพูดไปตัวเองไม่พูดไม่ตอบอะไรเลย ค่ะอืมสุดท้ายตำรวจนำตัวนายวิทย์เนี่ย
ไปสอบปากคำเค้นสอบอยู่สักประมาณสองชั่วโมงนายวิทย์สารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุเมื่อวานช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา วันนี้ เนี่ยวันนี้ฮะ หกโมงเย็นเนี่ยพาไปชี้จุดทำแผน
ใช่ค่ะ ใช่ตีสามนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ครับ
นายวิทย์บอกว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่ายกครัวเนี่ยเพราะหึงหวง หึงหวงค่ะ หึงหวงเหรอ
ไม่พอใจที่หนุ่มชาวลาวซึ่งเป็นแรงงานของฟาร์มหมูของคุณพ่อเนี่ย
ทำทีหยอกล้อเหมือนจะจีบภรรยาตัวเองนายวิทย์บอกแบบนี้นะคะ
อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะฮะ ใช่ค่ะก็เลยลงมือก่อเหตุ
ขณะที่ทั้งสามคนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกัน
ใช้มิดพระฟันไปที่ผู้ชายก่อนแล้วฟันไปที่ผู้หญิง
ส่วนเด็กเราก็ถามว่าเอาทำไมถึงฆ่าเด็กอะอืม
นายวิทย์บอกว่าเด็กไม่ได้ตั้งใจฆ่านะแต่เด็กวิ่งไปกอดแม่
จังหวะที่จะฟันแม่เนี่ยก็เลยพลาดไปโดนเด็กนะคะ
ห่างจากบ้านจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามกิโลเมตร โอ้นี่มีดที่ใช้ก่อเหตุเลยฮะ
ใช่มีดพระค่ะ โอ้แล้วคมด้วยนะคะ โอ้โห
บอกจะฟันแม่แล้วลูกเข้ามาพอดี โหดมาก ใช่ นี่แหละค่ะ
มีดอันนี้แหละค่ะที่ตำรวจไปเจอนะคะห่างจากจุด
สักประมาณสามกิโลเมตรนะคะแล้วก็ห่างจากจุดทิ้งมีดไปสองกิโลเมตรเนี่ยนะคะก็ไปเจอของกลางเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะ สักประมาณ สิบแปดนาฬิกาตำรวจควบคุมตัวนายวิทย์เนี่ย ครับ
ก็คือช่วงเย็นที่ผ่านมาไปชี้จุดเกิดเหตุ
สถานการณ์ตอนที่นำตัวนายวิทย์ไปชี้จุดเกิดเหตุค่อนข้างวุ่นวายค่ะ

ภรรยาของนายวิทย์ก็คือนางสาวมิวเนี่ยไม่ยอมให้เข้าไปทางฟาร์มหมู

อย่างที่บอกไปเพราะฟาร์มหมูตรงนี้เป็นฟาร์มหมูแบบลักษณะปิด

ตำรวจเขาก็เลยใช้วิธีคือควบคุมตัวนายวิทย์เดินทางไปทางหลังสวนปาม
แล้วลักษณะตอนเข้าไปทางหลังสวนปามตรงนี้
เพื่อที่จะเข้าไปฟาร์มหมูที่จุดเกิดเหตุค่อนข้างลำบาก
เพราะว่ามันเป็นแผ่นคอนกรีตเล็กเดินเข้าไปได้ทีละคน

ตำรวจก็เลยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนแล้วก็ญาติเข้าไปด้วย

ใช่ค่ะตำรวจนายวิทย์นำตัวนายวิทย์ไปชี้จุดที่มีปากเสียงกับลูกจ้างชาวลาวนะคะ
แล้วก็ใช้มีดฟันชาวลาวทั้งสามคน
จากนั้นก็เอาเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็มีดใส่ถุงนำไปทิ้งค่ะ
หลังจากที่ชี้จุดเสร็จแล้วเนี่ย
ตำรวจก็นำตัวนายวิทย์ขึ้นรถ
แล้วจังหวะนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะ

หมาของนายวิทย์ชื่อว่าพลค่ะ
พยายามจะขึ้นรถตามนายวิทย์ไปด้วย
นายวิทย์รักหมาตัวนี้มากน้ำตาคลอเลยนะคะ

พยายามวิ่งไปกอดหมาที่สุดแล้วก็กอดไปได้หนึ่งครั้ง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจะมา
คุณวิทย์อยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างไหมคะ เลย

ชื่ออะไรคะ?

ลูกเห็นว่าพยายามจะขึ้นรถไปด้วยเลย ค่ะ
นี่คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวเราที่ลงพื้นที่ไปนะฮะ

คือถ้าคุณรักหมาหรือว่ารักครอบครัวเนี่ยคุณต้องไม่ก่อเหตุแบบนี้

คือชุดที่เขาก่อเหตุแล้วเขาเอาชุดเดิมเขาไปทิ้ง

ที่ว่าไปยืนดูในจุดเกิดเหตุที่ตำรวจมาเมื่อคืน

ทีนี้คุณมิวภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ย

กลับมาก็ราวหนึ่งทุ่มของวันที่หนึ่งเมษายน

ก็ออกไปงานศพพร้อมกับผู้ต้องหานั่นแหละ
ซึ่งตอนนั้นสามีก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรนะ

ก็เห็นศพทั้งสามคนแล้วค่ะ
ยืนยันนะคะว่าไม่มีเรื่องชู้สาว
ไม่เคยรู้ว่ามีเรื่องขัดแย้งระหว่างอะไรกันนะคะ
ตอบไม่ได้คำคำเดียว นึกไปไม่ถึงกันว่าล้านมาปันนี้
ที่ท่านฟังนี่คือเสียงของอาของผู้ต้องหา

แต่ว่าภรรยาของผู้ต้องหาเขายืนยันว่าไม่มีเรื่องชู้สาวอะไรทั้งสิ้น
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาโกรธแค้นของโกรธแค้นผู้ชายชาวลาว